ที่เชียงใหม่นะเหตุการณ์นี้บอกว่าตกอกตกใจกันทั้งเมือง
ควายหลุดถนนมาครับ

ไปแล้วไปแล้วน้องเข้าซอยไปแล้ว ว้าย เอ้า เออ โดนควายขวิดใช่ไหม ควายหลุด
หลุดคะ
หลุดมาบนถนนจริงนะโอ้เจ้าทุยอยู่ไหนอยู่นี่จ้า
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่ามันน่าสงสารเหมือนกัน
เพราะควายตัวนี้มันหนีออกมาจากโรงเชือดครับ

ใช่ไหมชีวิตมันมันก็รักนะ
แล้วหลุดออกมาปุ๊บมันคุ้มคลั่งเลย
วิ่งอยู่แถวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ

ควายมันวิ่งมาจริง ตกอกตกใจกันสิครับโอ้โหเอาเอาเอาไปดูกันต่อเหตุการณ์นี้นะครับเฮ้ยควาย
นาย อัศนีบูรณะ ขออภัยบูรณุปกรณ์ซึ่งท่านเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
ท่านอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนี้ท่านจึงรีบมาตรวจสอบทันที
แหมท่านนายกเทศมนตรีนี่ไม่ปล่อยให้เหตุการณ์เนี่ยผ่านไปง่ายๆนะท่าน รีบลงพื้นที่เลย ค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าควายตัวนี้สรุปนะตอนที่ท่านไปมันตกลงไปในท่อ
ที่กำลังมีการก่อสร้างที่บริเวณตำบลศรีภูมิกลางเมืองเชียงใหม่นั่นแหละ
น้อง ควายอยู่นี่จ้าใครถามหาทุยอยู่ไหนทุยอยู่ไหน
ทุยอยู่ที่ท่อนี่แหละฮะสุดท้ายไปปลอบใจปลอบใจมันก่อน
เจ้าของเขามาด้วยนะเจ้าของที่ไปปล่อยที่โรงเชือดนั่นน่ะก็มาด้วย
มาปลอบใจมันก่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมดึงเตรียมดึงมันขึ้นมา
ก็พบว่าควายตัวนี้มันเป็นเพศผู้อายุประมาณสักหนึ่งปีตัวใหญ่แข็งแรงเลยล่ะครับ
ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่เหมือนกันกว่าจะเอามันขึ้นมาได้
สุดท้ายท่านนายกเทศมนตรีที่มาดูเหตุการณ์บอกขอเลยละกัน

ขอถ่ายชีวิตเจ้าควายตัวนี้ ในราคาสี่หมื่นบาท

แล้วเมื่อทำการถ่ายชีวิตเสร็จนะก็พาขึ้นรถบรรทุกไปไว้ที่ศูนย์การเรียนรู้ปุ๋ยและเกษตรอินทรีย์
เทศบาลนครเชียงใหม่ที่บริเวณสวนล้านนารอเก้า
แล้วตั้งชื่อให้นะ ตัวนี้ ตั้งชื่อว่าเจ้าลูกคา ว่า

ข่าเห็นบอกว่าเอาจริงมันมันน่าจะไปเจอแถวแม่ข่า
แม่ขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกกันก็เลยเรียกตั้งชื่อเจ้าควายตัวนี้ว่าลูกขานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปหาเจ้าลูกขาซึ่งยังมีอาการตื่นตระหนกและหวาดระแวง
เจ้าหน้าที่นะเขาบอกว่าต้องคอยป้อนย่าให้กับมัน
และที่สำคัญฉีดน้ำ
ฉีดน้ำเพื่ออะไรลดความเครียด
เย็นให้มันฉ่ำให้มันสงบลง
ฉีดน้ำแบบนี้ คือมันก็ยังตื่นคนอยู่แหละ
ตื่นตกใจอยู่แหละ ใช่ไหมล่ะมันเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์
นี่เป็นวงชีวิตมันเลยอะเนาะ

เพื่อให้เจ้าลูกหามันรู้สึกปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวดูแลกันต่อไป
ทำการถ่ายชีวิตมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เข้าใจนะในบางพื้นที่อะไรก็ยังมีการซื้อขายเนื้อควายกันอยู่
เป็นปกติค่ะ เป็นวิถีชีวิตเขา